คุณผู้ชมฮะในหลายวันหลายเดือนที่ผ่านมา
เรานั่งเล่าข่าวกันไปมีอยู่ข่าวหนึ่งที่เล่ากันเป็นประจำ
คือเจ้าหน้าที่ไล่จับนักพนัน

โอ้โหคือเล่นการพนันมันก็ผิดอยู่แล้ว

เพราะอะไรรู้ไหมยังมีพรกรฉุกเฉินกันอยู่

เรารวบรวมกันเอาไว้เพื่อฝากเตือนนักพนัน
ใครที่ยังคิดจะเล่นการพนันรับรองคุณไม่รอด
เพราะเจ้าหน้าที่เขาจะตามไปเจอจนได้
วันนี้ตลอดข่าวจะพาไปดูปฏิบัติการสุดระทึก
ที่วิ่งกันจนฝุ่นตลบของเหล่าบรรดานักพนัน
ที่หาญกล้าท้าทายพลกรฉุกเฉิน
จนทำให้พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาต้องกุมขมับกันเลยทีเดียว
เป็นเพราะอะไรไปดูกัน

ก็นี่เลยบรรดาของกลางต่างที่นักพนันเขาทิ้งเอาไว้
เอ้า ดูสิ แปลกไหมล่ะ
รองเท้าตั้งเจ็ดสิบคู่เห็นแล้วทั้งห้า
ทั้งเจ็บใจแทนเจ้าหน้าที่เลย
คนหายเหลือแต่รองเท้าแต่ไม่เป็นไรนะ
พอเจ้าหน้าที่เขาเอาเชือกมาร้อยรองเท้ารวมกันไว้หมดแล้ว
เพื่อนักพนันคนไหนอยากจะได้คืนก็อย่าลืม
กลับไปแจ้งความจำนงเอารองเท้าของตัวเองคืนกันด้วยนะ
นอกจากรองเท้าแล้วเจออะไร
นี่เลย ไก่ชนจำนวนสองตัวกำลังต่อสู้กันอย่างเมามัน
พร้อมสังเวียนไก่ชนแบบพลาสติกนวมจำนวนสี่สังเวียนแบบเสร็จสับ
อุปกรณ์ครบเลยนะงานนี้
ต่อจากของกลางที่เห็นแล้วปวดหัวปวดหัว
ยังไม่เท่ากับการปฏิเสธของนักพนัน

ไม่ได้เล่นนะไม่ได้เล่นเลยไม่เกี่ยวเลยมานั่งดูเฉยๆ
เอ้า ไหน ไปฟังสิ เมื่อย บ่ล่ะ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
ปุ๊บก็คว้าโทรศัพท์โทรหายายปั๊บโทรหายายเสร็จก็บอกกับเจ้าหน้าที่อีกว่าเล่นทีไรตาก็โดนจับทุกทีพี่ๆเจ้าหน้าที่ได้ยินเข้าก็ถึงกับหลุดขำออกมาแบบนี้ มันเคยโดนจับแล้วพ่อใหญ่ไปเล่นอยู่ไหนก็โดนจับเหมือนเดิม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะตามไปจับเหมือนเดิมนะเอานะ งานนี้พี่เจ้าหน้าที่เขาก็ให้คำมั่นสัญญากับคุณตาเลยนะว่าเล่นอีกเมื่อไหร่ผมก็จะตามไปจับ
และนอกจากที่เจ้าหน้าที่ต้องใช้แรงในการวิ่งตามจับนักพนันแล้ว พี่ๆเขาก็ต้องกลายร่างเป็นนักสืบอีกด้วยนะคุณผู้ชม
ก็นักพนันแต่ละคนเนี่ยเขาหาที่ซ่อนกันได้เฉียบขาดจริง
อย่างเหตุการณ์นี้ พอเจ้าหน้าที่บุกไปถึงเหล่าสาวใหญ่ที่นั่งเล่นการพนันกันอยู่
ก็ต่างพากันวิ่งไปหาที่ซ่อนแทบไม่ทัน บางคนซ่อนไม่ทันก็ไม่ซ่อน
บางคนซ่อนทันก็ต้องไปตามหากันต่อ
สุดท้ายไม่รอดโดนจับได้
แก๊งที่สองนี่ไม่ธรรมดาไปแอบซุกอยู่ตรงซอกตู้เสื้อผ้า
แหมนึกว่ามาเล่นซ่อนหา
พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็ทยอยกันออกมาทีละคนสองคน
เข้ากันไปได้ยังไงซอกแค่นี้โถโถ
โถ แต่คุณยายคนนี้ขอใช้วิชาพรางตัวหน่อยแล้วกัน
ทำเป็นไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น
นั่งกดโทรศัพท์อยู่นาน ไม่รู้กดหาใคร
เหมือนในบ้านหลังนี้คุณยาย ไม่มี ตัวตนออกมา พี่ก็ได้ แล้วดอก
ว้าวแบบนี้ก็มีด้วย
แต่คนที่ซ่อนได้แนบเนียนที่สุดแบบไม่ไหวจริงๆ
ขอยกให้คุณยายคนนี้
ออกมาย้ายออกมา เอ้า ว้าย

ยาย ยายย่านเด้ อุ้ยยายย่านเนาะ เออ
ไม่หอบเงินไปพร้อมตัวหนึ่งนะ ออกมายายโอ้
ออกมา เอ้า ออกมา

โอ้โหเอากับยายสิเข้าไปแอบอยู่ใต้โต๊ะโถโถโถ
สงสัยยายนึกว่าจะซ่อนมิดเนียนกริบ
จนเจ้าหน้าที่มองไม่เห็นละมั้ง

เห็นไหมล่ะว่าเจ้าหน้าที่เขาต้องเจอกับอะไรบ้าง
แต่สิ่งหนึ่งที่นักพนันต้องเจอแน่ๆ ก็คือ
ถูกจับกลุ่มตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย

แต่ละคน ทำไปได้
คุณยายนี่เหมือนเล่นซ่อนแอบเลยเนาะ

ได้ตกใจ ใช่ไหม น่ารักมากเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้นะ
วิธีการทำอะไรแบบนี้คือมันผิดกฎหมาย
การพนันยังไงก็ผิดกฎหมายนะคะคุณยายอย่าเล่นอย่าทำนะจ๊ะ